ตายอรไทยค่ะตำนานดอกย่าในป่าปูนของเรา
มาแบบนี้ขอสามชาตินิดนึงก็แล้วกัน
หัวใจติดดินสวมจากกางเกงยีนเก่า
ใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้าแต่ใจสาวบ่ด้อยราคา

ที่จริงจะเป็นช้าซึ้งเพราะว่าอะไร
พี่ตายเนี่ยเวอร์ชั่นช้าเขาไม่อยากจะร้องแล้ว
เขาอยากจะคึกคักนี่ไปขึ้นเวทีกับพี่ไผ่พงศธรไปเลย
เออรถแห่ของพี่ไผ่เนี่ยพี่ตายเขาอยากร้อง
อยากร้องจริงนะคะแล้วก็ตอนนี้พี่ไอ้ไผ่
นอกจากจะร้องเพลงแล้วยังหันมาทำธุรกิจเกี่ยวกับรถแห่ด้วย
ตอนนี้อย่างที่ทราบกันก็คือธุรกิจรถแห่นั้นมันมาแรงมากคุณผู้ชมค่ะ
ตามต่างจังหวัดเนี่ยโอ้ยงานจ้างนะกันเพียบเลย
แล้วก็ได้รับความสนใจในแถบพี่น้องภาคอีสานมาก
สำหรับใครที่สนใจค่ะสามารถติดต่อพี่ไผ่ได้เลยนะ
พร้อมรับใช้แล้วก็มอบความสุขให้กับแฟนค่ะ
ไปแบบม่วนจอยกันแบบนี้
คุณผู้ชมเห็นพี่ไผ่ขึ้นรถแห่ร้องเพลงนะ
จริงก็มีคนอยากขึ้นรถแห่เหมือนพี่ไผ่เหมือนกัน
พี่ตายอรไทยที่เราร้องเพลงไปเมื่อกี้คุณผู้ชม
ล่าสุดพี่ตายนะบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
นาไทยนาตายกำลังอยู่ในช่วงปรับปรุง

มาเปิดคอนเสิร์ตสนใจไหมพี่ไผ่
พี่ตายเนี่ยถามผ่านบันเทิงไทยรัฐไปเลย
พี่ตายเนี่ยนะอยากจะขึ้นร้องเพลงรถแห่จริง
ไปฟังเสียงพี่ตายออดอ้อนนิดนึงค่ะ

คือชวนชวนบางทีชวนในไลฟ์บ้างอะไรบ้าง

เนี่ยจะเปิดนาไทยอะไผ่สนใจจะไปไหม
เราอยากจะขึ้นรถแห่ที่นาไทย
หรือไปเปิดผลิตภัณฑ์ที่ร้านไหนก็ตาม
เราอยากไปไปไหมชวนจริง
ณตอนนี้คือความเป็นไปได้จะไปเปิดที่ไหนก่อน
อยากให้ทุกคนได้ติดตามค่ะ มีแน่นอน นี่คุณผู้ชมค่ะ นาไทยนาต่ายเนี่ยเป็นแบบว่ารีสอร์ท ท่ามกลางแบบบรรยากาศธรรมชาติ เอ้ รีสอร์ทเข้าใจลิ้นเป็นอะไรก่อน เป็นแบบว่ารีสอร์ท รอติดตามกันได้นะคะเดี๋ยว เออห่อยิ่งลิ้นเนี่ย